ท่านผู้ชมครับอันนี้ต้องเตือนน้องหนูนะฮะอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลงกลนะครับ
มีคุณแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนหนึ่งนะฮะไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
คุยด้วยได้ใช่ไหม แล้วก็แชทไปด้วยคนที่เล่นด้วยกันออนไลน์ได้หลายคน
คือไอ้หนุ่มคนนี้หลอกน้องไปหายออกจากบ้านไปสามวัน สามวัน
แต่ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วนะดูจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ
คุณแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปีนะฮะนักเรียนชั้นปหกนะฮะ
จอมพลังนะเรื่องที่บอกนั่นแหละลูกสาวหายตัวไปนะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์สุขแย้มซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่
ก็คือบ้านของน้องนะครับแม่บอกลูกสาวหายไปสามวัน
ติดต่อไม่ได้คาดว่าจะไปกับในเบสในเบสนี่อายุยี่สิบปี
ลูกสาวเนี่ยรู้จักแล้วก็พูดคุยผ่านเกมออนไลน์ก็กังวลว่าจะถูกล่อลวงไปล่วงละเมิด
หรือว่าไปค้ามนุษย์นะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
พบว่าเมื่อช่วงเที่ยงวันที่สิบแปดตุลาคมนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะโอ้โหนี่ เห็นไหมเด็กหญิงที่หายไปเนี่ย
บอกให้พาไปส่งบขศหน่อย บขศเอกมัยที่กรุงเทพ จะไปหาญาติที่ระยอง

เดี๋ยวจะเห็นว่าโอ๊ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่หมวกกันน็อกแล้วรับเด็กขึ้นรถไม่ใช่นะฮะ
ขณะที่แม่ของน้องวัยสิบสองปีบอกว่าก่อนที่ลูกจะหายไปเนี่ยเห็นลูกแชทคุยกับเบสผ่านเกมออนไลน์

คุยมาสามสี่เดือนแล้ว เคยเห็นคุยกันในแชทอย่างเดียว
แล้วเขาก็ใช้รูปโปรไฟล์เนี่ยเป็นการ์ตูนด้วยนะเบสเนี่ย
อ๋อค่ะก็ไม่ได้ใช้รูปจริงอะเนาะ
พยายามจะขอดูหน้า นี่นี่รูปโปรไฟล์จะเป็นการ์ตูนอย่างเงี้ย
จะขอดูหน้าดูตาก็จะส่งรูปผู้ชายคนนึงมา
แต่คุณแม่บอกเชื่อว่าคงไม่ใช่ เบสหรอก
อาจจะไปเอารูปใครมาก็ไม่รู้
จากนั้นเขาก็พยายามชักชวน
แล้วก็ขอให้ลูกสาวของแม่เนี่ยไปหาที่จังหวัดระยอง
แมนมากนะ ให้ผู้หญิงไปหาถึงระยองเนี่ยอยากเจอเขาทำไมไม่มาเองอะ
เมื่อเช้าเนี่ยแม่ของเบสก็ติดต่อกลับมาแล้วนะครับ
หลังจากเป็นข่าวนะฮะบอกไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
จะขอไกล่เกลี่ยเป็นการให้เงินเยียวยาได้ไหม
ไม่รู้เลยว่าลูกเนี่ยหลอกลวงล่อลวงให้เด็กหญิงวัยสิบสองปีเนี่ย

แต่แม่ของน้องเขาบอกเขาไม่ยอมนะฮะ
ไม่ได้ว่าอยากได้เงินเขาอยากลูกสาวคืน
นั่นน่ะสิแล้วแม่รู้ไหมเนี่ยว่าลูกแม่พาลูกเขาไปไหนอะ
คุณกันจอมพลังก็เลยพอรู้ว่าในเบสนี่อยู่ระยองนะครับ
ก็เลยเดินทางไปสพเมืองจังหวัดระยองเลยนะฮะนี่
เพราะว่าทางระยองเนี่ยเขาได้รับการประสานจากทางบางนาใช่ไหม

เขาก็ไปตามตัวจนเจอตัวในเบสแล้วนะฮะ
เบสแล้วพร้อมกับน้องวัยสิบสองปีนั่นแหละ
ในบ้านพักหลังหนึ่งที่ตะมนตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
อ่าก็พาไปสอบปากคำที่สพมระยองนะฮะ
แล้วก็ส่งตัวต่อมาที่สอนอบังนา
แจ้งข้อหานะครับเบื้องต้นก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไป
จากบีดามารดาเดี๋ยวข้อหาอื่นเนี่ยต้องขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนเด็กวัยสิบสองปีตอนนี้ก็ ให้ไปอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วนะฮะ
นี่ฮะเห็นเขาบอกเขาไล่ไปไล่มาแล้วไม่ใช่อายุยี่สิบนะเบสเนี่ย
เท่าไหร่คะ อุ้ย อายุสามสิบนะ อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนึงนะฮะ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยได้รับแจ้งข้อมูลจากทางตำรวจ
ว่าให้ช่วยตรวจสอบชื่อแล้วก็บ้านเลขที่ของเบสที่เป็นคนก่อเหตุหน่อยนะครับ
ก็ไล่ไปตรวจสอบนะฮะตามที่อยู่ต่างนะครับก็ไปเจอแม่ของเบส
เขาก็บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยวัยสิบสองปีที่แม่เขาไปแจ้งความเนี่ย
กันที่ชายหาดนะครับแล้วก็บอกให้ทั้งสามคนเนี่ยมาคุยกันต่อที่บ้าน
เด็กผู้หญิงเขาก็ร้องไห้เสียใจเพราะกลัวว่าเบสเนี่ยจะเดือดร้อน
เด็กเขาก็พยายามจะบอกว่าเขามาเองไม่มีใครล่อลวง

คือเด็กเยาวชนเนี่ยโอ้โหเขาต่อให้เด็กจะบอกว่า

แต่เขาถือว่ายังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอ
ใช่ค่ะยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะไปด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจ

จะมาอ้างว่าผมไม่ได้ล่อลวงเด็กเข้ามาเองยังไม่ได้นะครับ
ผู้ชมครับตัวในเบสเองเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านบอกปกติจะไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะ
ก็ไม่เคยเห็นก่อคดีร้ายแรงอะไรดูเงียบ
แต่นี่สุดท้ายเนี่ยไปบอกให้เด็กเนี่ยเขามาหาที่ระยองนะฮะ

เขาร้องไห้เขาก็เหมือนแบบว่าเขาเสียใจที่เขาทำทำให้แบบให้คนเด็กผู้ชายลำบากอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาออกเขามาเองเขามาหาผู้ชายเอง
เขามานัดเจอกันที่เซ็นทรัลค่ะเขาเล่าให้ฟังเนอะ
เซ็นทรัลแล้วก็เขาไปนอนโรงแรมคืนแรกเขาไปนอนโรงแรมค่ะ
เหมือนแบบน้องผู้หญิงเขาจะมีปัญหาทางบ้านหรือเปล่าเราไม่ทราบนะเขาบอกว่า
เขาก็เลยว่าเขาบอกว่าเขามาอยู่กับคุยกับผู้ชาย
แล้วเขารู้สึกอบอุ่นเขาก็พูดตามเขาก็พูดแบบนี้ค่ะ มีคนอยู่หลายคนก็พูด
เป็นคนพูด คุณแม่ของ น้องวัยสิบสองปีนะครับ
ลูกสาวแล้วก็ดีใจแล้วฮะหายไปสามวันนะ
คนก่อเหตุเนี่ยแม่บอกไม่เคยเจอตัวจริงเลยนะ
ยืนยันว่าขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

มันทำลายหัวใจของหนูดวงหนึ่งเลย

ค่ะพี่ ด้วยความที่เราคิดถึงเขามากไหม

ทุกอย่างอะค่ะพี่ หลังจากนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะบอกกับลูกว่ายังไงบ้างถ้าเกิดได้เจอแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ

ได้แม่ให้อภัยได้ ส่วนผู้ชายคนนี้

ก็มายืนยันแทนน้องชายนะ
บอกว่าเด็กสองคนเนี่ยเขาคบหากัน
จากการรู้จักผ่านเกมออนไลน์
แต่แม่ของเด็กวัยสิบสองปีเนี่ยกีดกัน
ไม่ให้คบหากันกีดกันทุกอย่างนะครับ
สุดท้ายเด็กหญิงสิบสองปีเนี่ย
เขาก็นัดน้องชายของเธอเนี่ยให้มารับ

ก็ถูกแล้วที่แม่เขาไม่ยินยอมใช่ไหม ใช่ค่ะ

ใช่ไหมทำให้แม่เขาไว้ใจถ้าจะคบหากันใช่ไหม
ถ้าจะคบหากันจริงคุณแวะมาเจอพ่อแม่เขาหรือยังอะ

ไหมล่ะถ้าคุณอายุก็โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ

ถ้าวันนี้เจ้าหน้าที่ไม่ตามมาเจอก่อนเนี่ยนะ

เพราะพี่สาวของในเบสบอกว่ายังไงรู้ไหม บอกเท่าที่ ว่าไงคะ

สองคนนี้เขาบอกถ้าถูกกีดกันเนี่ย วันนี้เนี่ยเขานัดกันจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
แล้วพอรู้ว่าเนี่ยเขาไล่ตามกันอยู่เนี่ย เหมือนกับเด็กหญิงวัยสิบสองเนี่ย
น้องเขาเสียใจที่ต้องทำให้เบสกับครอบครัวเนี่ยเดือดร้อน
พี่สาวของในเบสบอกโชคดีนะที่ช่วยกันไปห้ามเอาไว้ทันแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาตามตัวเจอก่อน ที่แรกเขาจะไปกระโดดทะเลอะทั้งคู่
ก็เลยกล่อมกันไว้ก่อน เพราะเขาก็เลยถามว่าทำไมถึงจะไปแบบนั้นคือว่าทางแม่ผู้หญิงอะเขากีดกันอย่างเดียวเขาจะฟ้องอย่างเดียว ใช่ อืม อ๋อคือ ว่าฝั่งของแม่ผู้หญิงเนี่ยเขาไม่อยากคบหากับทาง ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะใช่ ใช่คือ คือเขากีดกันกันน่ะแต่ทางหนูว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะคือว่าถ้าคนของเราผิดเราก็ต้องยอม
ความผิดใช่ไหมแต่คือว่าทางเขาไม่ยอมอย่างเดียวอะ ก็เป็นผม

ลูกเขาเป็นเด็กหญิงอายุเพิ่งสิบสองใช่ไหม

อันนี้ฝั่งผู้หญิงเขาต้องร่ำต้องเรียน
เขายังต้องเติบโตอีกน้องก็ต้อง

ท่านผู้ชมครับนี่ล่าสุดตำรวจสอนอบางนานะฮะ

มาถึงแล้วนะฮะค่ำที่ผ่านมานะครับ
ตัวในเบสเองก็ไม่ตอบคำถามอะไรเลยนะฮะ ตัวเด็กสิบสองเขาไปทำอะไรบ้างคะพี่ เราได้ล่อลวงน้องเขาไปจริงไหมคะ เราพา

พี่ ผมให้คำให้การมีคำตอบครับผม อืม เห็นว่าเพิ่งรู้จักกันผ่านทางออนไลน์มา

อยากอยากชี้แจงอะไรไหมครับ ให้การในชั้นสอบครับผม อ่า
ขอให้การในชั้นสอบสวนอย่างเดียวนะคะ

แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นแหละใช่ไหมฮะ
คือมันไม่ใช่เป็นอุทาหรณ์หรือการเตือนภัยแค่เด็กนะฮะ
ตัวของคนโตแล้วก็ต้องรู้แล้วก็ตระหนักในเรื่องของกฎหมายด้วยนะ

คุณจะมาหาว่ามาอ้างว่าเอาเขามากับผมเองเขา
ผมไม่ได้บังคับเขายินยอมมาเอง

คือถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและหวังดีกับเด็กและรักเขาจริง
คุณต้องติดต่อไปที่บ้านเขาหรือว่าส่งตัวเขากลับไปแล้วคุณก็คบหากันอย่างเปิดเผยค่ะ
และที่สำคัญก็คืออย่าไปคิดว่า ไม่มีใครตามเราเจอหรอก ใช่ไหม
กล้องวงจรปิด พยานแวดล้อมบุคคลต่าง คือยังไงเขาก็หาเจออยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับในเบสนะฮะ

แต่ว่าเดี๋ยวรอการสอบปากคำแล้วก็สอบสวน
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสหวิชาชีพมาคุยกับน้องก่อน